ดูปลาบ้างเขาบอกว่าเป็นปลาประหลาดหน้าตามันประหลาดประหลาดแค่ไหนนะครับท่านใน
ก็ผ่านไว้ทางพี่เมื่อกี้ เออนะครับ เคยเห็นในสารคดี
นายสมบูรณ์เต็มชื่นในอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ
โพสต์คลิปภาพปลาชนิดหนึ่งระบุข้อความว่าปลาอะไรหน้าตาประหลาด
ยกไซได้ที่กระชังปลาคลองทรายหลังบ้านพักท่านในอำเภอ
ซึ่งมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยปลาดังกล่าวนะครับ
หน้าตาคล้ายสัตว์ประหลาดในภาพยนตร์เหมือนที่ก๊อฟบอกปุ้ยบอกเลย นะฮะ ค่ะ
ท่านในอำเภอกเกาะลันตาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าขณะลงไปดูชาวประมงยกไซ
ที่วางไว้ข้างกระชังปลาปรากฏว่าได้ปลาตัวนี้ขึ้นมา
ก็ไม่เคยเห็นปลาที่หน้าตาน่ากลัวปากกว้างผิวขรุขระมีปุ่มขึ้นตามตัว
จึงสอบถามจนจนจนรู้จนทราบว่าเป็นปลาโปะครับที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน
ส่วนชื่อที่เป็นทางการเรียกว่าปลาคางคกนะฮะปลาชนิดนี้อยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มซะด้วย
รูปร่างลักษณะมันคล้ายก้อนหินครับชอบอาศัยอยู่ตามพื้นดิน
บางครั้งมันจะพลางตัวอยู่ตามขอนไม้นะฮะตัวมันไม่มีเกล็ดแต่
แต่มันมีพิษอ่อนอยู่ที่ไหนบ้างที่เงี่ยงครีบหลังแล้วก็ครีบอก
หากถูกทิ่มหรือแทงจะรู้สึกปวดนะครับลำตัวของมันเนี่ย
ถ้าโตเต็มวัยประมาณสักฟุตหนึ่งได้ส่วนหัวและปากมีขนาดใหญ่
ทำไมมีขนาดใหญ่รู้ไหมครับเวลามันกินเหยื่อมันกินทั้งตัว
มันกินปลาอื่นมากินทั้งตัวเลยทีเดียวครับ
โดยทั่วไปจะพบตามแม่น้ำสายต่างๆของประเทศไทย
แต่จะพบมากที่ทะเลสาบสงขลา นะเรื่องปลาเรื่องประมงเรื่องสิ่งแวดล้อม
ต้องไปถามท่านนี้นะครับ ดรธำรงดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เคยให้ข้อมูลบอกว่าไอ้ปลาคางคกเนี่ยนะ
มันไม่ใช่ปลาประหลาดอะไรหรอกหรือว่าไม่ใช่สัตว์กลายพันธุ์นะครับ
ไม่ต้องตกใจเพราะจริงแล้วทั่วโลกปลาคางคกเนี่ยมีประมาณแปดสิบชนิด
ซึ่งชาวบ้านบางพื้นที่กินมันนะ นะครับบางพื้นที่กินมันครับ
แต่ไม่มีขายทั่วไปในตลาดทำให้คนส่วนมากอาจจะไม่รู้จัก
เพราะว่า อย่างนั้นไม่ต้องตกใจนะฮะดรธรบอกว่า
มันไม่ใช่ปลาพิษดารหรือว่ากลายพันธุ์เหมือนสัตว์ประหลาดในหนังหรอกครับ